สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด อ่าเปิดมาเลย เฮ้ยใหม่มาแล้วให้เยอะ
นี่วันนี้เรามาแบบสดใสนะคะคุณแม่เห็นไหมเสื้อวัยรุ่นมากจริงวันนี้
เช้าเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่จริงมาทันแล้วนัดกับแฟนกินข้าว
วันนี้เหรอคะวันนี้เหรอคะ
งจี้ก็ยังแอบฟังทันดูซิเมื่อกี้พี่ออกมาไม่ทันฟัง

ในกรุงเทพโล่ง ทุกคนก็บอกว่ารถโล่งมาก

พี่มดไม่ได้เห็นห้างสรรพสินค้ามานานแค่ไหนแล้ว

วันนั้นก็คือพระกรก็คือคนเยอะนะ

แล้วค่ะหนูขาอัดเทปไหมคะ ตอนแรกแม่ตอนแรกก็จะให้คุณแม่ไปรายงานถนนมิตร
คือเมื่อวานนะ ใช่วันนี้เรากลับมาอยู่เนี่ย แต่พออุ้ยจะส่งคุณแม่ไปคุณแม่ติดทานข้าวกับผู้ชาย

ไม่เคยเธอจำกินอะไร

ยังไม่รู้ตอนแรกว่าจะไปกินห้างไงอยากไปเดินไป

แบบไม่มีเวลาเวลามันต่อต่อเออรู้สึกว่า

ไม่มีโอ้เวลาไปไหนก็เต็มไปหมดนั่นน่ะ

ข่าวใส่ไข่เราคงจะต้องกลับมาใส่

มันกลับมามีการพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้โอมิครอนอย่างที่เขาบอกว่า มันทะลุสามสิบสามจังหวัดแล้วจริงไหมมิ้น สามสิบสาม จังหวัด เพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากนี้ปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าโอมิครอนอะไรจะเกิดขึ้นเมจ๋า จริงค่ะ กระจายไปสามสิบสามจังหวัด แล้วใช่ค่ะเพราะว่าจ
จริงต้องบอกว่า วันนี้นายแพทย์ทวีสินท่านก็มีการแถลงข่าวนะคะบอกว่าโอไมครอนเนี่ยในประเทศไทยสะสมตอน

หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ย
อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบแต่เฉพาะวันที่ยี่สิบแปดธันวา
วันเดียวเนี่ยนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทำให้ยอดรวมนะวันนี้เนี่ย
ก็จะเป็นกรุงเทพมหานครเพราะว่าคนบินเข้ามาเนอะ
ก็ต้องลง สุวรรณภูมิอยู่ในกรุงเทพมหานครกันก่อน
ตอนนี้เนี่ยยอดของกรุงเทพเลยดูเยอะที่สุด
ตัวเลขโอ้โหพุ่งไปเยอะมากทีเดียว
แล้วก็กระจายไปทำให้หลายจังหวัดในระแวกแถวนั้นนะคะ
อกจากนี้วันนี้มีจังหวัดใหม่ค่ะที่มีการยืนยันผู้ป่วย

จริงมีชัยภูมิลำปางถ้าของลำปางเอง
เนี่ยค่ะบ้านแองจี้แองจี้เลยต้องแบบนำเสนอนิดนึงใช่ไหม
รายแรกมาแล้วเป็นแม่บ้านนะคะที่ไปทำงานอยู่ที่สวิส
ก็กลับมาก็คือเป็นคนลำปางอยู่ที่อำเภอแม่ทะ
ทีนี้นะคะเขามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ยี่สิบสี่ธันวา
ก็พักที่โรงแรมนะคะคนเดียวยี่สิบห้าพอผลไม่พบเชื้อเสร็จปุ๊บ
เขาก็เลยกลับไปค่ะบินกลับไป
ก็มีการบอกเลขที่นั่งด้วยค่ะเพราะว่า
ใครที่นั่งอยู่ในบริเวณโซนตรงนั้นเองจริงคือตอนนี้ต้องเช็คเลย
ในขณะที่นั่งอยู่บนเครื่องบินนั้นใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ
โดยที่ไปถึงปุ๊บน้องสาวน้องเขยหลานสาว
มารับกลับบ้านด้วยรถยนต์ส่วนตัว
ดังนั้นน้องสาวเนี่ยแล้วก็ครอบครัวก็จะกลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแล้ว

พบเชื้อเสร็จก็ไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปตรวจโควิด
ซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งผลก็คือพบเชื้อจริง
แล้วส่งยืนยันก็คือเป็นโอมิครอนเนี่ยค่ะ
ทราบผลยืนยันก็เป็นโอมิคอนเลย
วันที่ยี่สิบแปดธันวาคม
อีกจังหวัดหนึ่งที่เพิ่งเริ่มมาก็คือนครราชศรีมามีสองรายด้วยกันนะคะ
แล้วก็ ตอนนี้คุณหมอก็บอกค่ะดรอนันต์จงแก้วธนาท่านบอกว่า

คุณหมอบอกว่าถ้าปีใหม่ถ้าเราจะมีการจัดงานเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงน่าจะไม่ไหว
น่าจะไม่พอ ท่านบอกสิบสองชั่วโมงเลยค่ะหรือตรวจมันตอนก่อนเข้างานเลย ต้องยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
แต่จริงนะ วันนี้มันจะเป็นแล้วจริงเพราะว่าเพราะว่าโอเคละเราอาจจะได้ยินข่าวสารมาว่าตอนนี้ต้องเป็นแบบนั้นเลย
มิคอนมันไม่ได้แรงมากเท่ากับเดลต้าแต่ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันว่ามันไม่ไม่แรงมากเท่ากับเดลต้า
แต่สิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกเขายืนยันเหมือนกันหมดเนี่ยก็คือมันระบาดเร็วกว่า

ทีนี้เวลามันแพร่เร็วมันจะมีปัญหาหนึ่งก็คือสาธารณสุขอาจจะรองรับไม่ไหวไง
เพราะว่าคนเป็นเยอะยังติดใช่ค่ะโดยส่วนใหญ่ก็คือที่เราเห็นเห็นกันฉีดวัคซีนก็ยังเป็นอยู่
แต่อาการที่แบบป่วยหนักถึงขนาดเชื้อลงปอดเท่าที่ดูมาเนี่ยคือน้อยมากแทบไม่มี
เพราะว่าส่วนใหญ่โอไมคอนมันจะอยู่แค่ตรงโพรงจมูก
ถ้าเทียบกับเดลต้าในส่วนใหญ่เดลต้าจะลงไปที่ปอดถูกไหมคะ
แต่ถ้าเป็นโอมิคอนจะอยู่ที่โพรงจมูกอย่างเดียว
มันเลยทำให้การแพร่เชื้อออกไปเร็วขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้
อย่างเช่นเขาบอกให้ยกตัวอย่างอย่างกาลสินอย่างนี้
กาลสินเนี่ยเป็นซุปเปอร์คลัสเตอร์เลยป่ะ

คุณดูเองแล้วก็กาลสินแล้วตอนนี้ยังไม่รู้ว่ากาลสินโอมิคอนกี่คน

แต่รู้สึกว่าที่ตรวจออกมาแล้วสองร้อยกว่า
แต่มันยังไม่รู้โอไมคอนกี่คนเพราะว่าอย่างที่บอกว่า

เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าคลัสเตอร์กาลสินเท่าไหร่

รู้สึกว่าวันนี้มีคลัสเตอร์มาอีกหลายจังหวัดนะฮะ
ที่ค่ะทางใต้ก็มีด้วยอะไรอย่างนี้
คืออย่างกาลสินเองเนี่ยก็คือไปนู่นเลย
บางทีก็ไปขอนแก่นเนอะอุดรอย่างนี้ค่ะ
มหาสารคามบุรีลำทางฝั่งนั้นมีหมดเลย

แต่อย่างที่บอกไปค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็น

ก็เลยทำให้กลุ่มก้อนของคนที่อยู่ในประเทศเอง
ก็คือเชื่อมโยงกับคนที่มาจากต่างประเทศติด

กว่าลายอะค่ะ คือตอนนี้

แล้วก็สองร้อยห้าสิบเอ็ดรายที่บวกเพิ่มเข้าไปเป็นคนในประเทศที่ติดกัน
นั่นแสดงว่ากลุ่มคนที่เข้ามาในประเทศณเวลานี้ก็คือ

เพราะจริงตามระบบตอนนี้เป็นอย่างนั้น
ก็คือเข้ามาถึงปุ๊บตรวจก่อนแต่ในตรวจก่อนเนี่ยไม่ได้กักไว้ไงคะ
ถ้าไม่เป็นแบบผลเป็นลบปุ๊บคุณสามารถออกไปได้
แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการขอความร่วมมือสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาว่าแบบ
กลับมาแล้วอย่าเพิ่งไปเจอครอบครัวกลับมาแล้วอย่าพยายามเดินทางไปไหนเยอะ
เพราะบางทีมันมีโอกาสตรวจตอนแรกไม่พบ อยู่แป๊บหนึ่งพบเชื้อ
เอาง่ายถ้าสมมุติวันนี้คุณเริ่มมีไข้
ปวดเนื้อปวดตัวกับส่วนหนึ่งแหละก็เริ่มสงสัยตัวเอง

ปวดหลังปวดเมื่อยอืม
ตอนนี้มีปวดเมื่อยด้วยปวดเมื่อยตามร่างกายอะไรอย่างนี้
ตอนกลางคืนนอนแล้วเหงื่อมันออกเยอะ
แต่เขาบอกไอ้เหงื่อออกเยอะน่ะ ปรากฏประเทศไทยไม่เยอะ
แต่ปวดเมื่อยตัวเนี่ยคนมันแยกไม่ออกไง
บางทีขับรถขับลากลับบ้านรถติด
มันก็ปวดเมื่อยได้แต่แปดสิบบาทเพื่อชีวิตของคุณ
อืมตอนนี้แบบว่าถ้าเป็นในต่างประเทศเอง
ถ้าสหรัฐอเมริกาเองค่ะประเทศใหญ่ที่สุดเนี่ย
ประเทศไทยของเราเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเราเจอสาม
สิบสามอะ ก็เกือบครึ่งแล้วนะก็ครึ่งแล้วแหละครึ่งแล้ว

ตอนนั้นคนตายกันเป็นว่าเล่นเลยอะ
ถ้าอาการมันน้อยลงการตายมันน้อยลงก็ถือว่าดี
ในที่สุดก็จะเป็นโรคประจำปี
โรคประจำท้องถิ่นทั่วโลก

เพราะฉะนั้นโอมิคอนกระจายได้ง่าย
แต่ทุกวันคงไม่มีใครอยากติดโควิดหรอกฮะ

เต็มที่เรายังต้องฉีดยาเหมือนเดิมหมดเลย
ตอนนี้ก็มีพวกโมนูพิทาเวียใช่ไหม

ซึ่งเขาบอกว่าไอ้เข็มละห้าหมื่นตอนแรกที่เราดีใจกันจำได้ไหมว่า

เขาจะถามเราเลยว่าประกันคุณพอไหมที่จะฉีดเข็มละห้าหมื่น
เพราะห้าหมื่นเนี่ยมันจะไม่ได้ไปอยู่ในรวมกับประกันโควิด

เมื่อก่อนเนี่ยติดโควิดอะฉีดห้าหมื่นหายจริงเว้ย

ไม่รู้ว่าไอ้เข็มละห้าหมื่นหกหมื่นเนี่ยมันจะเอาอยู่จริงไหม
เพราะมันกลายพันธุ์ไปหลายจุดแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแก้ถูกจุดหรือเปล่า
แต่ตอนเดลต้าน่ะไอ้เข็มห้าหมื่นอยู่
แต่โอมิครอนนี่ก็คือตัวยาก็ต้องดูกันต่อไปว่าเป็นยังไง

มันพอช่วยลดอัตราการแบบว่าป่วยหนัก
หรือว่าเข้าโรงพยาบาลได้ดังนั้นบูสเตอร์เข็มสามก็อย่าลืมไปกันเนอ
เพราะว่าอย่างสหรัฐอเมริกาเองตอนนี้ยอดพุ่งไปแบบวันเดียวค่ะ
ห้าแสนสี่ใช่ครึ่งล้านขึ้นไปถึงขนาดนั้น
ซึ่งแบบมันมากที่สุดตั้งแต่เขาเป็นมาเลยอย่างนี้
นี่ประเทศไทยของเราเราเพิ่งพูดโอมิคอนมากี่เดือน

ตอนนี้โอมิคอนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเกือบสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ

แล้วกำลังจะขยายวงกว้างเมื่อก่อนเดลต้าเต็มที่ถูกต้องไหมคะเก้าสิบกว่า
แต่วันนี้โอมิคอนตามมาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เนี่ยค่ะทางสาธารณสุขเองเขาก็มีการบอกออกไปแบบขอร้องทางแบบว่า
ภาครัฐเนี่ยแน่นอนแล้วภาคเอกชนให้ช่วยกันนิดนึง
คือหลังจากกลับมาจากปีใหม่แล้วเนี่ยค่ะ
ถ้ากลับมาปุ๊บอย่าเพิ่งเข้าไปในที่ทำงานเลย
เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเราไปเจอใครกันมาบ้าง

แล้วไปปีใหม่บางทีไปพบครอบครัว
ไปเจอคนที่เราไม่ได้มีโอกาสเคยเจอกันมา

แล้วพอกลับมาทำงานเสร็จปั๊บคุณอาจจะไปแบบกระจายต่อ
สักแบบเจ็ดวันสิบสี่วันอะไรอย่างนี้

ต้องใช้คำว่าหลังเนาะเพราะว่าตอนนี้ สังเกต หลังปีใหม่
มีการยกเลิกการจัดงานทั้งหมดเหรอ คือเบื้องต้นเอกชนยัง
ให้มันป้องกันการแพร่ระบาดให้ได้มากที่สุด
แต่ว่าถ้าเป็นงานประจำจังหวัด

ประจำจังหวัดที่เป็นของจังหวัดเป็นคนจัดเอง

ตอนนั้นบอกว่าจะเอาลิซ่ามาร้องเพลง

อ่าใช่แล้วก็ที่เป็นนักร้องโอเปร่า

ถ้าจังหวัดจัดก็คือไม่จัดแล้วยกเลิก

แต่ก็คุณก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องมีการไปขออนุญาตไหม

ส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่ไปขออนุญาตมาก่อน
หน้านี้แล้วเราได้รับการอนุญาตมาแล้ว

ว่าไม่ติดถึงจะเข้าได้

คือส่วนใหญ่พี่มดเขาจะให้ลงทะเบียนไปก่อน
ถ้าส่วนใหญ่งานอย่างนี้ที่ถ้าจะมีจัดนะคะ

เพราะต้องมีผลของการฉีดวัคซีนด้วยอะไรอย่างนี้

ยี่สิบเก้า อุ้ยบางคนก็ยังทำงานนะ เราเรานี่แหละ สามสิบ

ตามปฏิทินของราชการคือสามสิบเอ็ด

วันพรุ่งนี้สามสิบสลากกินแบ่งรัฐบาลออก
ใช่ เขาหยุดปีใหม่ พรุ่งนี้คือวัน วันความหวังแห่งชาติอยู่
วันความพรุ่งนี้ ค่ะ

สถาปนาเจมดดำ
เราก็ว่าเอ๊ะใครวะ ไม่คือปรากฏว่าอยู่ดีวัดพระธาตุวายโยอะ
เป็นที่พูดถึงกันเยอะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
นะฮะเดี๋ยวเราไปครบทรงชาติก่อน
แต่ละพื้นที่ส่งไลน์เข้ามาบอกเรากันหน่อยนะฮะถนนถูกต้อง ถนนถนน
เอาใหม่หน่อยแล้วถนน ถนนแต่ละเส้นทางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ช่วยบอกหน่อยนะครับวันนี้มิตรภาพเอ่ยไปอีสานภาคเหนือเขาบอกติดกันแบบสุดฤทธิ์เลยในระหว่างที่เดินทางอยู่หลายๆคนดู
อยู่ช่วยบอกเราหน่อยว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
ฮะ กลับมากันฮะการจราจรตอนนี้สายเหนือเธอกลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ย

แต่เราก็ยังทำรายการเรื่อยรายการก็ทำเรื่อย
รอลุ้นก่อนเผื่อถูกเลขก็จะได้ไปแบบห้าปี
พรุ่งนี้เขาจะมีผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกพรุ่งนี้ สามสิบ ใช่
ใครจะถูกใครจะได้ใครจะอะไรเดี๋ยวเราจะ
เร่งข่าวเครียดไว้เดี๋ยวไปช่วงแบบหาตัวเลขกัน

แต่วันนี้ดูเหมือนแบบว่าวิเคราะห์ตัวเลขทั่วไทย

เขาบอกมีตัวเลขที่คำชโนธคำชโนธ

คุณจะไปอีสานคุณจะไปเหนือก็ต้องผ่านอายุทยาไปหมดเลย
อายุทยาบางปะอินนะฮะอำเภอนครหลวงอำเภอบางปะหันอำเภอมหาราช
อำเภอพระนครศรีอยุธยามุ่งหน้าไปจังหวัดอ่างทอง
ตอนนี้การจราจรต้องยอมรับว่า มีการเพิ่มปริมาณตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะ
ทุกอย่างมีการชะลอตัวช่วงบริเวณสะพานนะฮะแล้วก็ทางแยก
ส่วนถนนผนโยธินขาออกที่ไปทางวังน้อยน้องที่ไปวังน้อย
มุ่งหน้าเข้าสระบุรีเนี่ย ปริมาณรถต้องยอมรับมากเช่นกันฮะ
แต่สามารถเคลื่อนตัวได้ดีขณะที่ถนนเลี่ยงเมืองครับ
สามห้าหกปฐุมธานี ตรงนี้เขาจะไปมุ่งหน้าออกสายเอเชีย
ถูกต้องไหมฮะที่อำเภอบางประหันเนี่ย การจราจรกับโล่งไม่หนาแน่นมาก
อืมนะแต่เชื่อว่าวันนี้ตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไป
การจราจรคงจะหนาแน่นเพราะหลายหลายคนเดินทางกับเอ่อ

ไม่ได้สงการคนกลับบ้านน้อย

แต่นครสวรรค์นครสวรรค์ในการจะ
จรบนถนนหลายสายทั้งพระหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะฮะ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลกเนี่ยถนนเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งสองสองการจราจรไม่หนาแน่นมาก
รถไม่ติดขัดที่จริงแล้วมันจะต้องเริ่มติดขัดวันนี้ป่ะแองจี้ ใช่ค่ะ
น่าจะวันนี้คืนนี้นะฮะขนาดเดียวกันวันนี้นะครับ
เราก็ได้ตำรวจเองพันธุ์ตำรวจตรีเกียรติพรสวัสดิเทพ
สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงสี่กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวงเปิดเผยว่า
ขาขึ้นไม่น่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่เพราะว่าประชาชนเนี่ยเริ่มทยอยกันกลับ
แต่ก็ขอแนะนำให้ประชาชนใช้ถนนสายเลี่ยงเมืองคือถนนสายหนึ่ง
เพื่อขึ้นไปยังภาคเหนือโดยไม่ต้องผ่านตัวเมืองนครสวรรค์
เดี๋ยวมันจะไปออติดกันอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ

ถ้าสมมุติจะต้องมานั่งเสียชีวิตในช่วงเทศกาลแห่งความสุขเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเลยว่าดื่มอย่าขับไม่ต้องรอเมา
ถ้าดื่มก็คือทำยังไงก็ได้อย่าขับเลย ครับในขณะเดียวกันจุดพักรถ
เขาจะมีให้ตลอดเส้นทางอยู่แล้วนะฮะปั๊มน้ำมันต่าง
มีประชาชนแวะพักรถพักคนเป็นจำนวนมาก
แนะนำสำหรับผู้ที่จำเป็นจะต้องไปยัง
พิจิตรพิศนุโลกถ้าเข้าเมืองมาให้เลยไปยังสาม
เพื่อไปยังเส้นทางหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดพิศนุโลก

จะได้ไม่ต้องรอสัญญาณติดไฟแดงถ้าคุณไปเข้าเมืองหมด
อำเภอเมืองหมดมันจะติดไฟแดงตลอดแล้วที่ อำเภอเมืองทุกจังหวัดน่ะ ค่ะอืม
ไฟเยอะหน่อยสัญญาณจราจรจะเยอะมันจะเสียเวลา
ณวันนี้แต่ละพื้นที่จะมีการเลี่ยงเมืองเนี่ยขอให้ใช้ถนนเลี่ยงเมืองกันนะฮะ
จะได้ไม่ติดกัน อัปเดตล่าสุดที่คุณแม่ถามไปที่ให้ให้คน
คนดูอัปเดตมาเขาบอกว่าตอนนี้พัทยาติดหนักค่ะ พัทยาตอนจะเขาเริ่มเข้าดาวกันเมื่อไหร่
พัทยาวันนี้ป่ะ วันนี้เริ่มแล้ว เริ่มงานวันแรกคือวันนี้
สามสิบ สามสิบเอ็ดมีงานตอนนี้พัทยาติดเยอะมากค่ะ
แล้วที่ไหนติดกันอีกส่งกันมาหน่อยค่ะแสดงว่าขับรถดูมือถือระวังด้วยนะคะ
ใช่ ระวังกันด้วย ถนนมิตรภาพวันนี้ที่รถเมย์กลับมาจากเขาใหญ่
ส่วนขาออกนี่คือรถเยอะมากค่ะแต่ก็เคลื่อนตัวได้ ใช่
กรุงเทพโล่งแล้วกรุงเทพโล่งมากก็เป็นเหมือนปีใหม่ทุกทุกปีที่กรุงเทพจะโล่งเสมอเสมอ
รถรถติดก็ยังโอเคคุณแม่ค่อยขับรถไปเนาะ

แต่ที่แบบไม่ไหวแล้ววันนี้คือหมูกระทะราคาแพงมากแม่

สะดุ้งเลยเป็นคอหมูกระทะคือสะดุ้ง
ตอนนั้นเราเช็คกันร้อยต้นไม่ถึงร้อยร้อยต้นต้น

ใช่ เขียงร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ คือจริงๆจริง

จริงนะวันนี้แค่เฉพาะราคาหมูที่เป็นหมูแบบมีชีวิต
หน้าแบบว่าที่ลงเชือดเลยอะพี่ที่เขาเลี้ยงกันอะ
ยังเก้าสิบกว่าบางที่แตะร้อยค่ะ

พอไปเป็นแบบราคาที่ขายปลายทางขายปลีกแล้วเนี่ย

อันนี้คือราคาที่เขาเช็คตามที่แบบว่าคิดว่าน่าจะขนาดนี้
แต่ขนาดเดียวกันไปเดินซื้อสิ

สองร้อยยี่สิบ น่าเถียงราคานี้จริงจริงเพราะว่าจริงจริง

คนเลี้ยงอะจากประสุทธิ์ที่เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรอย่างนี้
ต้นทุนเขาก็ขึ้นเหมือนกันต้นทุนเลี้ยงสัตว์เองเขาก็ขึ้น
เพราะฉะนั้นมันต้องขึ้นตามกันมาเป็นทอดอะค่ะ

หมูปิ้งรู้สึกจะเป็นไม้ละสิบบาทจากเจ็ดบาทปกติ

เนื่องจากว่าโอเคละช่วงเทศกาลอย่างนี้

ปรากฏว่าหมูปิ้งเขาบอกเขาขอเถอะเจ็ดบาทเป็นสิบบาท
เขาไม่ไหวเวลามันขึ้นทีมันขึ้นอย่างนี้เลย
มันขึ้นทีละประมาณยี่สิบสามสิบบาทเลยจริง
แล้วล่าสุดอะไรนะคะผักเริ่มถูก
ผักกลับมาถูกผักแพงใช่ล่าสุดก็คือร้านบุฟเฟ่ดังสองร้าน
เป็นซุกี้กับชาบูประกาศขึ้นราคาแล้วเหมือนกัน
ปีใหม่ขออนุญาตปรับราคาใหม่ด้วยเลยก็แล้วกัน

บวกขอขึ้นเป็นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบวก

เขาบอกว่าขอโทษจริงทางบริษัทพยายามพยายามแล้วนะ
ที่จะรักษาราคาให้มันคงอยู่แบบนี้

แต่ว่าตอนนี้วัตถุดิบมันแพงขึ้นจริง

เลยขอเพิ่มเงินเป็นราคาถ้าราคาผู้ใหญ่เนี่ยค่ะห้าร้อยหกสิบเป็นห้าร้อยเก้าสิบเก้าไม่
วม แวต กับ Service Charge ราคาเด็กจาก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็เพิ่มเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำเงินเพิ่มไปอีกประมาณร้อยหนึ่งอะค่ะ
ถ้าคุณจะไปกินโมโม่ อีกหนึ่งร้านสุกี้ตีน้อย โอ้ตีน้อย
ฮิตของทุกคนเปิดทั้งวันทั้งคืน แล้วราคาดีด้วยไงก่อน
แล้วคนต่อคิวกันสุดทุกสาขา สุกี้ติน้อยก็บอกว่า
ตีก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันตีขอปรับราคาขึ้นได้ไหมยี่สิบบาท เนี่ยค่ะ อืม
จาก ร้อยเก้าสิบเก้า ขอปรับเป็น สองร้อยสิบเก้า บาทเถอะนะ เพราะหมูแพงจริงๆ ค่ะ
คือเขาบอกเขาก็พยายามแล้วเขาก็ขอโทษผู้ประกอบการส่วนใหญ่ออกมาขอโทษลูกค้า
กันหมดที่ต้องปรับราคาขึ้นแต่ไม่ปรับก็ไม่รอด ไม่รอด
หนึ่งมกราคมไปสุกี้ตีน้อยกำเงินเพิ่มอีกประมาณยี่สิบถึงสามสิบบาทค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าพอไปดูไปคุยกับนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคเหนือก็คือนายกสมาคมผู้เลี้ยงหมูนะคะ
เขาบอกว่า ตอนนี้ เกษตรกรประสุทธิ์ที่เลี้ยงหมูก็เอาชีวิตแทบไม่รอดเหมือนกัน
เพราะว่าเลี้ยงหมูเนี่ยมันต้องใช้อาหารสัตว์เยอะอะค่ะ
แล้วต้นทุนอาหารวัตถุดิบแพงมาก
ข้าวโพดที่เอามาเลี้ยงเอามาจากเพื่อนบ้าน
เขาบอกตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดถึงสิบสองบาท

เขาก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกันบางเล้าอะคือปล่อยทิ้งล้างเลยนะคะ
ขอรอดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่า
ไปแล้วคุ้มไหมเลี้ยงไปแล้วมันจะเข้าเนื้อหรือเปล่า
หมูที่เป็นตัวมันราคาพุ่งไปเก้าสิบบาทร้อยหนึ่งแล้ว
เขาบอกเลยว่าจริงแปดสิบบาทนี่ก็คือแพงแล้วราคาต้นทุน
ต้นทุนที่ถูกที่สุดที่เขาเจอเนี่ยคือแปดสิบบาท
แต่บางช่วงต้องยอมขายขาดทุนขายห้าสิบบาทอะค่ะ
คือจริงมันด้วยความที่มันมีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้

ทีนี้ปรากฏว่าพอมันเริ่มมีโรคระบาดอันนี้เข้ามา
พอคนที่เลี้ยงสุกรเองเขาเริ่มรู้สึกว่ามันจะมีโรคระบาด
บางคนเทขายหมูไปก่อนหน้านี้
ทีนี้พอมันขายไปเสร็จปุ๊บมันทำให้
พอเป็นช่วงนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าหมูมีน้อย

พอน้อยเสร็จปุ๊บความต้องการของคนที่ทานหมูมันดันเยอะกว่า
ทำให้ราคาจากตรงนั้นมันสูงขึ้น
แล้วเวลาที่พ่อค้าแม่ขายจะขายเอาล่ะ
เขาบอกว่ากลัวเรื่องนี้กันด้วย อีกสักสี่เดือน
เขาบอกเลยนับไปนะตรุษจีนปีนี้คุณได้ใช้หมูแพงแน่นอน
แต่นี่โอมิคอนเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นยังไงต่อไป
แต่เขาบอกว่าโรคระบาดหมูอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ
เพราะว่าจริงมันไม่ได้สามารถติดจากหมูมาที่คน
คือมันเป็นในกลุ่มของน้องหมูด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติเราปรุงอาหารก็คือทานให้สุกอะค่ะ

คือคุณต้องทานแบบอาหารให้สุกทานเนื้อหมูก็ทานให้สุก

เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญวันนี้คุณกินหมูกระทะ
คุณกินสุกี้คุณกินชาบู

หมูเขากินสุกกันอยู่แล้วถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นคุณอาจจะสุขเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย

ขึ้นไปจูบนานหน่อยแล้วแบบความสุขค่อยละเมียด

โอเคถ้าเขาขึ้นร้อยหนึ่งค่อยด่าเขา
เห็นใจให้แต่หมายความว่าแม่มันใช่เหรอบางทีแบบมันไม่หรอกหรือเปล่า
แต่อย่างอันนี้บางลูกค้าเขาก็จะเขียนเวลาเขาคอมเมนต์เขาก็จะบอกเลย
บอกว่าขึ้นราคาสมมุติ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทเข้าใจได้
แต่ปริมาณของที่แบบว่าให้เนี่ยยังคงให้คุณภาพดีเหมือนเดิมนะ
แล้วก็วัตถุดิบต่างเป็นวัตถุดิบที่ดีการบริการเต็มที่อย่างนี้
คนที่ไปทานบางคนเขาก็จะบอกว่าเขารับได้ในส่วนนี้ช่วยกัน

นี่แต่คนเลี้ยงหมูหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะภาคเหนือ
เขาบอกเขาไม่ไหวแล้วเพราะว่าเขาขาดทุนสะสม ยารักษาหมูแพง ถูกณวันนี้เอาจริงๆแล้วปัญหาใหญ่คือเกษตรเอ่อคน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
กันอย่างเงี้ย เหมือนใครนะตอนนั้นไปเอาหมูป่ามาเลี้ยงอะแล้วไปปล่อยมันวิ่งขึ้นทางด่วนอะจำได้ไหมล่ะ
ทางลงโพลิพัสนี่แหละฉันเจอหมูป่าจริง

ใช่มีข่าวที่มีช่วงหนึ่งที่เขานิยมเลี้ยงหมูป่าไง
สักพักเลี้ยงไม่ไหวแล้วหมูป่าขึ้นทางด่วนได้

ตอนนี้เราส่งกำลังใจไปให้คนที่อยู่แม่ห้องศร
แล้วโดยเฉพาะจังหวัดตากแม่สอด
ขณะนี้หลายคนบอกคนไทยเป็นประเทศที่มีน้ำใจมาก
ประเทศเพื่อนบ้านออกมาเนี่ยบางทีหาข้าวหาปลาเขากินด้วยนะ
ให้เขาอยู่ใต้ถุนบ้านของตัวเองก็มีด้วยนะนะฮะหลายคนตอนนี้
แต่วันนี้คลิปที่คนชื่นชมมากที่สุด

เขาสอนลูกเด็กทำอะไรรู้ไหมนี่
จัดกิจกรรมฝึกซ้อมหลบภัย
เนื่องจากแม่ห้องศรนี่ก็เป็นจุดที่แบบตะเข็บชายแดนเหมือนกัน

ตอนนี้เราจะเห็นมีการต่อสู้ของประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่ากะเรียง

ซึ่งก็เริ่มอพยพเข้ามาบ้านเรากันเยอะพอสมควรนึง
นะฮะแต่เขาบอกว่าคนไทยอะเราได้ยินเสียงระเบิดตลอดเลยนะ
ถ้าอยู่ตะเข็บชายแดนน่ะ
หลายคนก็กลัวว่าลูกหลงเนี่ยจะมาถึงประเทศไทยหรือเปล่า
วันนี้นายสายันโพธิสุวรรณครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าตาฝั่ง

เปิดเผยว่าทางคณะครูของโรงเรียนบ้านตาฝั่ง
มีการจัดกิจกรรมฝึกซ้อมหลบภัย
ให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนฮะ
เพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถรับมือกับสถานการณ์การสู้รบ

ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านท่าตาฝั่งเลย

ก็จะต้องให้เด็กรู้สึกว่าเอาตัวรอดหนูจะต้องหลบกันยังไงเพราะเด็กบางทีก็จะสติแตกเพราะฉะนั้นเนี่ย วิชาวิชาหนึ่งก็คือเอาละเด็ก

วันนี้กลายเป็นโรงเรียนจะต้องมีหลุมหลบภัยให้เขาด้วย

หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบ
ร่วมกับคณะครูเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าตาฝั่ง
เนี่ยแล้วก็ราศดรบ้านท่าตาฝั่งเนี่ย
เขาร่วมกันสร้างหลุมหลบภัย

เขาต้องสร้างขนาดแปดคูณห้านะฮะ

เพื่อเป็นสถานที่หลบภัยหากเกิดเหตุฉุกเฉินซึ่ง
มีเสียงปืนใหญ่เนี่ยดังขึ้นบ่อยมาก

แล้วก็มีทหารไทยเนี่ยมาช่วยเสริม

แล้วก็เพื่อให้เด็กตอนนี้คือเป็นเด็กนักเรียนเยอะ

เพราะมันก็คือเป็นแค่เส้นนะคะที่เราขี่กันแบ่งกันไว้ว่า

แล้วมันก็มีลูกหลงตกมาฝั่งบ้านเราก็เยอะเหมือนกัน
เพราะทางนั้นเขาก็เขาตีหนักอะค่ะ
ปืนใหญ่จรวดทั้งอากาศทั้งบกมาหมดเลย

เพราะว่าจริงเนี่ยมีมาประมาณเกือบสิบเป็นสิบวันแล้วพี่

ทยอยเดินทางกลับประเทศกันไปแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเขาก็ต้องเอาหนีความตายอะนึกออกไหม
อย่างที่บอกว่าครั้งนี้เนื่องจากมีชนเผ่าเยอะ
วันนี้โอเคมันเป็นการต่อสู้ระหว่างทหารของชนเผ่ากับทหารของรัฐบาลเมียนมารัฐบาลทหารของเมียนมา
ก็จะมีการต่อสู้กันค่อนข้างหนักขึ้นหนักขึ้นก็จะมีการใช้อาวุธสงครามเอ่ยจะมีการต่อสู้แบบรุนแรง
เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่อยู่ตะเข็บชายแดนว่าจะเป็นที่แม่สอดจะพบพระใช่ไหมฮะ
หรืออะไรอย่างนี้ที่รู้สึกจะเป็นตะเข็บชายต้องระวังตัวพอสมควร
แต่เห็นบอกว่ามีเมื่อวานมีคนในพื้นที่เขาก็ส่งข้อความมาว่าตอนนี้ทหารเองก็ลงไป back up แล้ว
มีการเอารถถังเข้าไปช่วยดูแลที่พี่มดดำบอกว่าสร้างบังเกอร์ต่างด้วย
ก็พยายามดูแลความปลอดภัยฝั่งเราเต็มที่แล้วก็ดูแลทั้งกลุ่มผู้อพยพที่เขาลี้ภัยเข้ามาด้วย
วันนี้เขาบอกว่าที่จันทบุรีคนท้องเสียกันเยอะ
คือหลายคนสงสัยมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะว่าจันทบุรีอยู่ประชาชนในหลายๆพื้นที่ในจังหวัดเองอะค่ะ

แล้วบางคนเนี่ยอาเจียนบางคนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล

ขณะที่นักท่องเที่ยวเองที่เข้าไปเที่ยวในจังหวัดน่ะ
ก็ยังเป็นเลยพี่เป็นอาการเดียวกันนะคะ
จริงเป็นมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาแล้วเรื่องนี้นะคะ
เขามีการแบบมาตั้งหัวข้อกันแล้วก็พูดถึงเรื่องของ

หลายคนก็เข้ามาตอบคอมเมนต์กันไปมาว่าเนี่ยเราก็ท้องเสีย
บ้านเราก็ท้องเสียคนนั้นก็ท้องเสีย
มันเลยกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมคนท้องเสียเยอะจัง
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะน้ำแข็งหรือเปล่า
เนื้อสัตว์ที่รับประทานหรือเปล่าหรือบางคนถึงขั้นน้ำประปาหรือเปล่าเพราะว่า นักท่อง เที่ยวคนจะเข้าใจว่าเอ๊ะบางคนทานอาหารถ้าเป็นแบบคนในพื้นที่อาจจะไปซื้อจากแหล่งวัตถุดิบเดียวกันน้ำแข็งจากโรงน้ำเพราะมาทั้งจังหวัด
เป็นหรือเปล่าปรากฏว่า นักท่องเที่ยวที่เข้าไป ก็เป็น
คนก็เลยไปสันนิษฐานว่าเป็นเพราะน้ำปลาปลาหรือเปล่า

ก็คือบางทีบางคนแปลงฟันเพราะน้ำอันนี้หรือเปล่านะคะ
ล่าสุดในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ

พบผู้ป่วยมีอาการท้องเสียพร้อมกันเป็นจำนวนมากเนี่ย
สาเหตุหลักมาจากท่านบอกว่า
สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง

ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวค่ะ
เพราะจริงปกติในช่วงฤดูหนาวก็จะมี
ว่าไวรัสมีการระบาดอะไรแบบอย่างนี้

พูดอย่างนี้ปั๊บคนจะกังวลหรือเปล่า

ใช่ค่ะซึ่งผู้ป่วยท้องเสียที่พบ

ส่วนหลักจะเป็นในกลุ่มเด็ก
กลุ่มคนวัยทำงานแล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะ

เฉลี่ยวันละประมาณสองร้อยคน

แล้วก็พบมากในเขตอำเภอเมือง

เตียงมันไม่พอไหมที่บอกอันนี้ค่ะ
คือคุณหมอบอกว่าที่เตียงเต็มเกือบทุกโรงพยาบาลในเขตอำเภอเมืองเนื่องจากว่า ผู้ป่วยอาการท้องเสียเนี่ยเข้ามารับการรักษาพร้อมกันโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนของ
แต่เอกชนส่วนใหญ่จะค่อนข้างเต็มนะตอนนี้ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการหาความชัดเจน
ตอนนี้นะคะมีการระดมเจ้าหน้าที่

ไปตรวจสอบทั้งแหล่งผลิตน้ำดื่มเอง

แต่อย่างถ้าปลาปลาเองทางปลาปลาเขาก็บอกว่า
ไม่น่าใช่ไม่ น่าจะเกี่ยว กับประปาเพราะว่าเขา บอกว่าเขามีการตรวจเช็คชีววิทยา คุณภาพน้ำอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ไม่ได้พบความผิดปกติอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกับ น้ำประปาอืม คุณภาพของน้ำอืมอืมแต่คราวนี้มันทั้งทุกอำเภอทุกทั้งจังหวัดเนี่ย มันน่าสงสัยนะค่ะอืม
ต้องมีการต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรต้องไปตรวจสอบหาที่มาที่ไป

คือไม่พบเป็นกลุ่มก้อนชัดเจนนะครับ
เช่นเหมือนเมื่อก่อนว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย
โรงเรียนแห่งนี้มีการระบาดในเด็ก

หรือว่าในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเยอะ

หรือมีอาการอาเจียนทั้งทั้งทัวร์อย่างนี้

นะครับแล้วก็เป็นคนสองคนนะครับในใน

บางส่วนก็จะเป็นทั้งครอบครัว

อันนี้แสดงว่าต้องมีแหล่งโรคอาหารที่เขาไปทานมา

หรือต้องเก็บตัวอย่างในร้านนั้นอยู่แล้วครับ

ค่อนข้างแบบกว้างไม่รู้ว่าจะยังไง

ในบ้านเดียวกันอย่างนี้บางทีไม่ได้เป็นทุกคน
อาจจะเป็นแค่หนึ่งคนในบ้านที่เกิดอาการแบบนั้นอะไรอย่างนี้

บางคนบอกว่าทานอาหารที่บ้านบางคน
ก็ยังเป็นไม่ได้นับไปที่ร้านอาหารก็ยังเป็นอะไรอย่างนี้

อันนี้น่าจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะผู้ป่วยเยอะ

อาจจะเจอแหละ เอาละฮะแน่นอน
วันนี้คนติดตามข่าวพศ คือเพิ่งศึกสมปอง ค่ะ นะกลายเป็นนายสมปองนครไทยสงฆ์ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

เรามาลุ้นว่าหลังจากเนี้ยเขาเขาคงไม่ล็อกดาวน์หรอก
แต่คงจะห้ามเดินทางอะไรอีกหรือเปล่า

ปิดผับในกรุงเทพถึงสิบห้ามกราคมเรียบร้อยค่ะ

ก็จริงคือพวกสถานบันเทิงที่ให้เหมือนกับไปนั่งกินดื่มได้อะไรอย่างนี้

อย่างที่เขาบอกตอนแรกที่บอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวเขาดาวนวันที่ถึงตีหนึ่งอะลูก

ตอนนี้คือเอาง่ายรู้แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่แบบนักดนตรี
ผับบาร์หรือคนที่ประกอบธุรกิจคือเขาจะเริ่มโอนเงินให้นะฮะ

จากสามปีใช่ไหมคะจากกี่ปีสองปีนะที่โควิด
ให้เดือนเดียวให้เดือนเดียวห้าพันบาทห้าพันบาท
เขาบอกเขาเป็นกลุ่มแรกที่โดนปิด
และเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดสักที

แต่วันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวที่หลายคนติดตามกัน

ไม่ใช่ฮะเขาอยู่ในผ้าเหลืองรวมเนรด้วยเนี่ย

ก็เกือบทั้งชีวิตนะเกือบทั้งชีวิต
คือบวชเป็นเนรก่อน

เพราะฉะนั้นอยู่ในผ้าเหลืองมานานพอสมควร

พระมหาสมปองเนี่ยเกินยี่สิบกว่าปีแน่นอน นะฮะ

วันนี้กลายเป็นนายสมปอง
โดยสมบูรณ์แล้วนะฮะหลังจากที่พระมหาสมปองเนี่ย

ก็ได้ขึ้นเวทีการบรรยายธรรมะ

ที่ห้างพรมโพรดาที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

วันนี้สื่อมวลชนไปรอสัมภาษณ์เป็นจำนวนมาก

ล่าสุดเนี่ยพระมหาสมปองตาลปุตโต

นะฮะได้ลาศิกขาเป็นนายสมปอง
โดยมีการเผยแพร่ภาพผ่านเพจเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะ
นี่ส่วนนายสมปองก็ได้เก็บตัวเงียบแหละ
ไม่ยอมพบสื่อผู้สื่อข่าว
จะไปออกรายการโหนกระแส
เพราะพี่หนุ่มเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าท่านแบบลาศิกขาเมื่อไหร่
ก็คือจะไปที่หนกระแสก่อนเลย

เนี่ยผมผมหลบแน่นอนผมเอาผมเอาผ้าห่มคลุมตัวด้วยคุณไม่
ได้ผ้าผมหรอก ผมพูดตรงคน นอกจากคุณจะวิ่งมากระชาก ผ้าผมออก ซึ่งผม ผมก็จะเอาเชือกมัดไว้ อาจจะเป็นไปได้

ใจเขาคนที่คนที่บอกให้นุษย์โทรนั่นแหละบอกเขาเลยว่า กลับเลย
พรุ่งนี้บ่ายสามเจอที่ร้านเทคโนโลยีเดี๋ยวปรับโค้ดให้เลยดูเดี๋ยวโค้ดอัตลองอีกสิบนาทีดูเลย แต่แต่ถ้าวันเนี้ย ผม ห่มผ้าเลยผมเอาผ้ามัดเลยคุณยังไงคุณก็ไม่ได้ อ่าได้ได้งั้นเดี๋ยวค่ะ

วันนี้มื้อเย็นจะทานอะไรอยากรู้

วันนี้คุณเป็นพศเป็นพศสมปอง
เพิ่งศึกสมปองไม่ใช่พระสงฆ์แล้ว ค่ะ
ศึกสมปองพรุ่งนี้คงจะไปเปิดใจทั้งหมดกับคุณหนุ่มกัญชัยนั่นแหละ
แต่วันนี้หลายคนไปตามทำข่าวเขาก็ไม่ได้เจอ

ซึ่งมีการแชร์กันเยอะพอสมควรว่าวันนี้เป็นนายสมปองเขาไม่เคยใส่ชุดคารวาสมาเป็นสามสิบเกือบสามสิบปี
เอาว่าไม่น่าจะมีคนเคยเห็นเขาใส่ชุดคาราวาสดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนแบบรู้จักก็คือเป็นพศแล้วไง
ห่มเหลืองแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ภาพตอนที่
แบบตอนที่ทำวิธีละลาสิบไม่เห็นนะ

ซึ่งถ้าคุณคุณ เคยได้ยินเคยได้ยิน มีมี

ไม่สนใจเขาก็บอกว่าเนี่ยก็จะไปตาม
ผิดชุดลาตีสีส้มสะพายแร่งอะไรอย่างนี้
ก็เพื่อที่จะให้สร้างความเออแต่เราก็ด้วยความที่แบบเออไม่ไม่เข้าใจมุกอะไรอย่างเงี้ยเออเด็กก็หัวเราะกันนะฮะเด็กก็สนุกสนานกันเรากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอูน่ากลัวมากเมื่อก่อนอะร่างร่างสิบอะ อันนี้ทุกวัน นี้เหลือร่างหนึ่งครึ่งนะเมื่อก่อนร่างสิบ ร่างสิบน่ากลัว โอ้ร่าง สิบเลยเหรออืม
มาก แองจี้หล่อนก็น่ากลัวพอกันแหละทุกวันคุณแม่ตอนนั้นหนู

เข้าไปเลยค่ะกลัวค่ะไม่เดี๋ยวนี้เขาใจดี
แล้วนี่แล้วรอบนี้ใจดีมากนะคุณแม่นี่ไปถ่ายทำรายการคชาพาพาไปดูเนี่ย

แล้วคุณแม่ก็ไปทำบุญที่วัดพระธาตุวายโยเมืองแปดริ้วนะคะ
ปรากฏว่าแหมครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยคนถามว่าตอนที่พี่ไปบึงการใช่ไหม
คนก็ถามพี่ว่าทำไมรอบนั้นไม่บอกรอบนี้คุณแม่ก็เลยจับลูกปิงปองขึ้นมาสามลูก

แต่มันมีสามเลขที่จับกันแต่ปรากฏว่าทุกคนจับได้เลขเจ็ดหมด

นี่ ติ๊กต๊อกคุณเชอรี่นี่คือ คนถ่ายลงมานี่

จริงๆวัดพระธาตุวายโยนี่มันได้ยินมั้งแต่เด็กๆนะรู้จักมั้งแต่เด็กๆด้วย ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ พี่มด โอ้สี่สี่

ชาวบ้านก็ยกมือถือถ่ายคลิปกันไว้หมดนะดูซิเห็นไหม

เออเสื้อสวย อันนอกเรื่อง
นี่เจ็ดสี่เก้าเจ็ด

เหรอ อืมแล้วแจ๊คเขาก็จับหนึ่ง ก็ได้เจ็ด

เนื่องจากพระองค์เนี้ยเขาบอกว่าตัวเองอะ

ปู่ตัวเองเป็นคนสร้างวัดนี้

ต๊อกเขาบอกว่าคนไปปลดหนี้ปลดสินกับพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
พระพุทธรูปองค์เนี้ยเมื่อก่อนก็อยู่ใต้ต้นไม้ธรรมดานั่นแหละ ค่ะ
มีวันหนึ่งคนก็มีหนี้มีสินกันเมื่อก่อนวัดนี้ถ้าจะเป็นวัดล้างนะ
ไม่มีคนอยู่เลย ก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนแบบพระ ปลดหนี้
วัดนี่เพิ่งมาดังได้กี่วัดกี่เดือนเอง ไอ้วัดวัดนี่เพิ่งมาดังได้เดือนสองเดือนนี้เองนะ อืม
คือคนไปขอพร คนจากทั่วสารทิศแบบว่าโอ้โห
ก็มีเรื่องเล่าเมื่อก่อนมีเรื่องเล่าประมาณว่า
เมื่อก่อนก็เหมือนมีคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชื่อแม่สุจิตรา
เขาบอกว่าเนี่ยหลังจากที่เขาตายไปแล้วอะยี่สิบปีเนี่ย
วัดจะไม่มีคนมาเลย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงเว้ยมิ้น อ๋อแล้ว
แล้ววัดมีแบบว่าไม่มีคนเลยปรากฏว่าเขาบอกว่า
คนที่ชื่อแม่สุจิตราเนี่ยตายไปปุ๊บตายยี่สิบหกกันยา
บอกว่าปลดหนี้ปลดสินที่วัดเนี้ย

ก็ครบยี่สิบปีพอดีที่เขาตาย

แต่ก็ยังยังมีแบบย่าไปทำบุญไว้ยัง
ชื่อตัวเองสุศิษดาตาเจริญชื่อเดิมยังอยู่อยู่ในเจดีอยู่เลยอะ อยู่ดีคนน่ะเม รถบัสจากทั่วทุกสารทิศมาที่พระธาตุวายโยหมดเลยอยู่ที่สนามชัยเนี่ย ขับรถไปฉะเชิงเทราปกติชั่วโมงเดียวถึงเนาะ ค่ะ
เธอไปงานศพย่าฉันน่ะชั่วโมงเดียวถึงชั่วโมงกว่า
พี่ขับไปฉะเชิงเซาสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง

พยายามตอนนี้อยากจะเก็บสต๊อกไว้ให้ได้เยอะที่สุด

แล้วมีเลขมาเคลื่อนมาแม่ เออแล้วนี่เมื่อกี้ที่จับลูกปิงปองนี่จับอะไรนะคะมันบอกว่าเขามีงานเหรอคะหรือว่าอะไร
เขาบอกว่าพระองค์นี้อยู่ดีก็แบบหาเงินเองถูกต้องไหมล่ะ

บอกว่า แล้วผู้กองเบ้นนะคะผู้กองเบ้นก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะคอมเมนต์เหมือนกันว่าอุ้ยนี่ดีนะที่ออกมาก่อนนี่ถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ใหญ่ระดับสูงยิ่ง
กว่านี้ขึ้นไปอีก ไม่ต้องหมอบเอาหน้าแนบพื้นเลยเหรอ ไม่หัวติดพื้นไปเลยเหรอ ถ้าสมมติสิบตำรวจตรียศน้อยสุดอย่างเงี้ย เจอ
ผู้หลักผู้ใหญ่ปุ๊บไม่ต้องเอาหัวติดพื้นไปเลยเหรอ เนี่ยบางคนบอกว่างแหละไม่มี

นะคะใช่ญี่ปุ่นจะมีองศาเป็นสิบห้าองศาสี่สิบห้าองศาแล้วก็เก้าสิบ

จมูกแตะหน้าผากอย่างนี้ค่ะ

ลงตรง ก็ไปศึกษาแล้วกันแม่ แต่ถามว่าหลายคนเขาศึกษาทำไมก็
เพื่ออะไรก่อน คุณแม่ก็เท่ดีแล้วเนาะไม่รู้เหมือนกัน
หนูคิดว่านั่นแหละเพราะเมื่อกี้เขาไม่ให้ใส่หมวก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

คนก็คือเราก็ต้องเป็นแองจี้ก่อน
ซึ่งไม่ใช่ทำท่าเดียวกันต้องทำสามท่าไง
ต้องเวียนทำหนูก่อนมาพี่รถเมย์แล้วคุณแม่หรือเปล่า

เราเปลี่ยนข่าว เปลี่ยนข่าวง่ายกว่าเนอะโอเคงั้นเบรกเลยดีกว่าเดี๋ยวกลับมาคุณผู้ชม เราเปลี่ยนข่าวไปอ่านข่าวของเสกโลโซกันดีกว่าไหม
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่

เป็นข่าวของคุณการ หลายคนก็ถามอ้าวตอนแรก คุณการไปโพสต์ใส่ไอจีคุณเสก
เขาเสือเขาบอกงั้นลูกชายเขาบอกอย่างนั้นนะว่าพ่อไม่ได้พิมพ์เลย
แม่นั่นแหละเป็นคนพิมพ์พิมพ์ว่าแฟนของลูกเอาทรัพย์สินไปทั้งหมด
ล้านมีสมุดบัญชีมีนาฬิกงนาฬิกาเยอะแยะไปหมด
อยู่ดีอีกวันหนึ่งลูกก็บอกช่วยพาแม่ ไปหาหมอหน่อย ไปหาหมอหน่อย ไปหาหมอ
แล้วก็ลูกบอกว่าไม่ใช่คนเดียวนะฮะรู้สึกลูกสองคนมีเสือกับกวางใช่
บอกว่าเอาอย่างนี้พาแม่ไปหาหมอหน่อยดีกว่า
วันนี้การบอกอ้าวลูกถ้าไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกันหมดเลยลูก
เราไปพร้อมกันแล้วก็เช็คพร้อมกันหมดเลยลูกอันนี้คือสรุปโดยย่อ
เราจะเล่าแบบมันกลายเป็นศึกสายเลือดอะสำหรับเรื่องราวของครอบครัวสุขพิมาย
เสือเศรษฐการ กวางก กรกวีซึ่งสองคนนี้เป็นลูกของการวิพากร
กับคุณเสกโลโซถูกต้องไหมครับ ปรากฏได้ร้องขอสาร ค่ะ
คือไปร้องขอสารเนี่ยคุ้มครองความปลอดภัยจากการ
คือลูกไปขอสารคุ้มครองความปลอดภัยจากแม่ พร้อมห้ามผู้เป็นแม่เนี่ยเข้าใกล้
ห้ามผู้เป็นแม่ทำร้ายร่างกาย และ แนะนำบอกว่าแม่ อืมใช่ คำนี้
ไปหาหมอจิตเวทหน่อยไหม เขาว่าอย่างนั้น นะฮะ ค่ะ
เราลองฟังสักนิดหนึ่งก่อนไหมฮะอันนี้คือเหตุการณ์
เสียงพี่เสือเสียงพี่เสือ อยากจะชี้แจงว่าคุณพ่อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับนี้
คุณพ่อไม่ได้มาโพสต์อะไรเลยครับ มีมีมีการใช้ account ของคุณพ่อ ใช่เขานี่ก็คือ
คุณพ่อไม่ได้ใช้เลยครับเออ ครับครับ ก็คือคุณแม่เป็นคนโพสต์
ส่วนตัวกับคุณพ่อก็ยังคุยกันโอเค คุยกันโอเคปกติครับ แต่ที่เหตุผลที่วันนี้มาให้ศาลคุ้มครองตัวเรานี่คือความรู้สึกว่าอยู่ที่บ้านแล้วไม่ปลอดภัยหรือ
ใช่ครับใช่ครับ คือไม่ปลอดภัยในแง่ไหนครับคุณแม่มีทีท่าว่าจะทำร้ายเราหรือเปล่า อันนี้คือก็ไม่ปฏิเสธครับ
ผมไปอยู่ในนั้นผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยแต่ว่าผมก็อยากจะ อยากจะหาวิธีที่ออกมาได้ยังไงที่ออกมาได้จริงๆอะไรแบบนี้
คือ ไม่รู้ว่ามันมันรู้สึกหนักใจครับ จริงๆเสือได้มีการคุยปัญหานี้ในครอบครัวกันเองด้วยก่อนไหมครับผม
คุยครับเรื่องปัญหาครอบครัวนี่ผมก็คุยคุยด้วยคุยไปแต่ว่าคือ มันก็ รู้สึกว่ามันไม่ซอฟต์ลงไม่เบาลง อะไรแบบเนี้ยผมว่ามันคุยกันยากมันคุยกันยากจริงๆแล้วก็ คือคุยกันเท่าไหร่มันก็มีมีไฟเข้ามาตลอดอะไรแบบเนี้ยผมก็ รู้สึกว่าเรามองไม่ตรงกัน
ไปค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าล่าสุดเนี่ยจริงๆก็คือความไม่ปลอดภัยซึ่งเขาก็มีการถามว่าเอ้ยจะไปหาว่าเอารถของที่บ้านออกมาได้ไงก็รถคันนั้นนะแม่เป็นคนให้ผมใช้ นาฬิกาทางผู้หญิงเองเขาก็บอกของเขาบ้านของ เขา อืมค่ะ
ไปว่าผู้หญิงเป็นแบบผู้หญิงไซลายหรืออะไรอย่างนี้มากมายเลยคือลูกสามคนตอนนี้ออกมาแล้วสองไปฟังลูกสาวสักนิดนึงฮะ
ไม่มี ล่าสุดคุณการเนี่ยได้โพสต์ภาพของตัวเองผ่านแฟนเพจ
พร้อมเขียนข้อความร่ายยาวเลยนะฮะ

พร้อมคุยแต่ทำไมใครติดต่อไปไม่กล้ารับ

หนึ่งถ้าจะทำร้ายทำไมจะทำไม่ได้

สองคุณการก็พูดว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ยังสมควรใช้ในสถานการณ์ปัจจุบัน
ที่ทำให้คดีสะเทือนขวัญลูกทำร้ายแม่เกลื่อนเมืองในตอนนี้

เหมือนไข่ในหินไม่ให้ใครแตะ
สิ่งนี้คือความผิดขั้นรุนแรงที่สุดในชีวิตเรา
จึงทำให้ลูกเห็นแม่เป็นแค่คนใช้ที่คอยหาเงินอย่างเดียว
โดยไม่เคยถามเลยว่าเหนื่อยไหมเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
คำพูดที่ออกจากปากหรือข้อความสุภาพอ่อนโยนและอบอุ่น
ดูมีความสุขแม้ว่าในขณะนั้นแม่กำลังร้องไห้
แต่ลูกไม่เคยรับรู้ถึงความทุกข์ของแม่เลยเขาว่าอย่างนั้น
เป็นเช่นนั้นจนถึงจุดหนึ่งที่ลูกลืมตัวเห็นแม่เป็นคนใช้
แล้วก็ให้ใครไม่รู้มาลามปามแม่ตัวเองและปกป้องอย่างไม่สนใจความจริง
คอยใส่ร้ายว่าแม่ละลานเขาพอแม่พูดว่านัดมาเจอตัวเป็นเป็นสิ
ดีกว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จกลับหายเงียบ
แล้วในที่สุดก็เล่นแท็กทีมใส่ร้ายแม่ตัวเอง
การว่างั้นบาปกรรมนี้การบอกว่ามันหนักหนายิ่งนัก
ดูแลตัวเองดีนะการทำร้ายบุปการีไม่ว่าจะทางไหนเป็นบาปนัก
แม่อโหสิกรรมแค่ไหนกฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอ
จริงแล้วไม่ได้กลัวแม่ทำร้ายหรอกแต่กลัวแม่เอาเงินคืน
เขายาวพอสมควรนะฮะความเจ็บปวดของแม่คือลูกกังวลแค่เรื่องเงิน
เอาเงินไปทั้งที่บอกว่าจะเอามาคืนเมื่อถึงเวลาเหมือนมีใครคอยดึงเอาไว้ไม่ให้แม่
เงินของแม่อยู่ที่ลูกเกือบสามสิบล้าน ลูกผู้ชายบอกจะคืนจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับแฟน
ในที่สุดไม่คืนแม่แม้แต่บาทเดียว ก็แม่ลูกเนาะ เขาบอกลูกที่รังเกียจแม่ตัวเองเพราะสื่อโซเชียลตลกมากเลยไปหาหมอเถอะคำพูดที่เอามาจากโซเชี
บาปบริสุทธิ์ตัวเองหลงผิดมานานมากมองย้อนกลับไปตัวเองบ้างกวางเสือคือลูกเขามีสามคน นะ ไปหาหมอพร้อมแม่สิจ๊ะ ค่ะ
ชวนชวนลูก ไปหาหมอเพราะแม่สิ จะได้พิสูจน์กันว่าใครบ้า แม่จะจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วกับทั้งสามคนสามคนคือลูกสองแล้วก็แฟนลูกอีกหนึ่ง
ท้าไปโรงพยาบาลสมเด็จเสือกวางกูไปกันให้หมด
ให้หมอวินิจฉัยว่าใครบ้าเอาเงินมาคืนด้วยก่อนจะต้องแจ้งความจับลูกตัวเอง

เพราะละครเกาหลีเหมือนกันแม่เนาะ แต่เอาจริง
จริงคือคดีเขาไม่เงียบเลยอะหมายถึงว่า เออปัญหาข้างในบ้านหรือแบบความสัมพันธ์หรืออะไรแบบเนี้ย เขาไม่เคยเงียบจากสื่อ
ดีเพิ่งโดนมาเนอะ เพิ่งตัดสินแพ้
ไปเองค่ะเพิ่งโดนตัดสินจำคุกไม่รอลงอาญาแต่ได้ประกันตัวไปก็
แต่พอมันเป็นเรื่องในครอบครัวมันก็พูดยากจริง
มันความสัมพันธ์แม่ลูกเราไม่รู้ว่าเขาอยู่กันแบบไหน
ล้านเลยเหรอแต่สุดท้ายถามว่ามันฟ้องก็ได้อยู่เนอะ
หมายความว่าถ้าเกิดมันเข้าสู่กระบวนการศาลอะไรอย่างนี้มันได้ไหม
ช่วงหนึ่งพ่อพ่อเขามีเงินเก็บเยอะนะ

เพราะว่าเมื่อเขาเป็นของปุกคนเจ้าของเซาแกมมี่มั้ย
ไม่เกี่ยวคือเขาเปิดบริษัทเขาเองที่โลโซ
ไม่ได้แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเล่นคอนเสิร์ตน่ะ

จริงเมื่อก่อนดอนตีสแบบทุกคนต้องไปดูไปรอฟังไปต่อแถวดู

กลับมาแต่งงานจดทะเบียนใหม่แล้วอืม
เรื่องนี้จะจบยังไงคุณแม่แม่กับลูกเนี่ย
ก็ต้องให้แม่ลูกเขาคุยกันไหม ยากอะ ก็แม่ลูกปัญหาแม่

แต่แต่จริง เพราะน้องเขาบอกรู้สึกกลัวถูกไหม

แต่ความจริงเนี่ยแฟนเขาออกมายืนยันไม่เกี่ยว
คือมินว่ามันเป็นช่วงลูกก็กำลังโตเป็นวัยรุ่น
กำลังแบบ โตแล้วเหรอเรียนจบปริญญามาแล้ว
ชีวิตของตัวเองอยากใช้ชีวิตแบบมีอิสระ

อ้าวเหรอคะ อ๋อ ก็ เมื่อก่อนเขาเป็นคนดูพ่อเขาอะ
คงคุยกันได้แหละมั้ง อันนี้เขาออกมาพูดอย่างนี้แหละ

เพราะฉะนั้นเราจะขอเอาลูกโป่งเหล่านี้ไปอยู่จนกว่าจะถึง
สามสิบเอ็ดเพราะเราจะจัดรายการกันถึงถึงวันที่เท่าไหร่จี้

บอกว่ามีพี่เอมพูดเสมอว่า มีวันนี้ได้ก็เพราะอ้ำ อ้ำบอกเอเธออย่าไปบอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้จัดการฉันนะเอ้ยเธออย่าบอกว่าเธอเป็นคนปั้นฉันนะฉันเป็นคนปั้นเธอ แต่วันนี้คุณไอ้อ้ำปกติเขาจะมีซื้อของซื้ออะไรกันตลอดเวลาเขาขาดกันไม่ได้ เมื่อวาน
เขาจัดบ้านงานวันเกิดที่บ้านคุณนายเอเพราะส่วนหนึ่งคุณนายเอ
กล้าออกจากบ้าน ผอมนะ ตัวน้อย ฮะ ผอมตอนนี้ยังผอมนะ เออไม่แอปนี่ไง ผอมนะ ผอมนะแม่ ผอมแบบไม่แอปด้วย
นางผอมลง ปรากฏว่า นางให้แสนหนึ่ง แล้วเอดีใจมากเอเอาแสนหนึ่งมาแจกหมดเลยค่ะ ได้กี่บาทอะ โอ้แจกใครแม่ แจกทุกคนที่มางาน
ปรากฏน้าดงณเดชน์นางแจกคืนหมดเลยค่ะเอเป็นคนที่แจ้งแจก
เงินอยู่แล้วเนาะ นางก็บอกว่าเนี่ยน้ำตาจะไหลน้องอ้ำให้เงินสดแสนหนึ่งในวันเกิดรักน้องอ้ำขณะที่คนบันเทิงแฟนคลับเข้า
มาคอมเมนต์แบบรัวๆคุณนายเอเขาเป็นคนใจถึงอยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะเมย์เนาะ กระโปรงกระโปรงแม่กระโปรงอะ เขาเป็นคนเต็มที่อยู่แล้ว นางผอมนี่ไงเธอเชื่อยัง
ไม่ใช่หรือนางไปตัดไขมันเหมือนไอ้ปุ๊กโกะปะวะ

แล้วเขาก็ควบคุมอาหารอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้

ณเดชน์ของเขารู้สึกว่าณเดชน์อวยพร

ทุกคนอย่าลืมส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยนะ
ชิงชนะเลิศนัดแรกเราจะเจอกับอินโดนีเซีย
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคู่แบบไม้เบื่อไม้เมากันมา
เราเนี่ยมีตำแหน่งเป็นแชมป์ที่ยาวนานที่สุด ห้า สมัย
ส่วนเขาก็เป็นรองแชมป์ห้าสมัยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เอาใจช่วยทีมชาติไทยกันด้วย

ขาดชัดชัยบุตรพรมนะคะผู้รักษาประตูมือหนึ่ง
บาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายขาดพัก หกถึงแปด เดือน
อุ้มธีรทรแบ็คซ้ายก็ติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองสองนัดด้วย
น่าจะหนักหน่อยเพราะว่าทีมชาติของอินโดนีเซียเองเขาบอกว่า
มีตัวจี๊ดอยู่ประมาณสามสี่ตัวที่เราต้องคอยระวัง
เอาเป็นว่าลุ้นช่วยลุ้นกันไปด้วย สู้ค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันห้าโมงสี่สิบห้าก่อนครบทรงชาติ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สู้อะไรนะสู้ๆค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด